เกิดขึ้นจากความหึงหวงเช่นเดียวกัน

ไปหาภรรยาทำงานเป็นพนักงานเซเว่น

กลับบ้านไปก่อนทำงานอยู่เดี๋ยวค่อยไปคุยกัน
เอาลูกกลับไปเสร็จกลับมาคนเดียว
เอาปืนเจาะยิงภรรยาตรงเคาน์เตอร์เก็บเงินนะครับ

สีเขียวคือภรรยาลูกศรสีแดงคือ
สามี อ่ามาทงมา สามีคนร้ายที่ก่อเหตุ
ถามกันมาต่อว่ากันเรื่องความหึงหวง

เพื่อนพนักงานก็อยู่ลูกค้าก็อยู่
และภรรยาก็เสียชีวิตตรงนั้นตัวเองก็ออกไปจากร้านเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้แน่นอนกล้องวงจรปิดของร้านจับภาพไว้ได้
อยู่ในปั๊มน้ำมันสี่แยกครองโพอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ผู้ตายคือนางสาวสุพิชชาสาเทศอายุ๓๒
มือปืนก็คือนายไพโรธเกิดช้ำอายุ๒๗

แต่ผู้ตายบอกให้กลับบ้านไปก่อนเอาลูกกลับไปด้วยขอทำงานก่อน
สุดท้ายหวนคืนกลับมาพร้อมปืนแล้วก็ยิงจนตายครับ
นายไพโรธเนี่ยเดินออกจากร้านขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดไว้ด้านข้าง
แล้วขับออกไปพร้อมกับลูกชายที่มาด้วย
ลูกชายรออยู่ข้างนอกแต่พ่อกลับมายิงแม่
ส่วนสาเหตุก็เกิดจากความหึงหวงหลังอยู่กินกันมาห้าปี
แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมภรรยาเหมือนจะตีตัวออกห่างก็เลยมายิงซะเลยนะครับ
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกประมวลยิ้มจันทร์
ผู้กำกับสพเมืองสุโขทัยก็สั่งการเลย
สืบสวนออกหาข่าวตามตัวนายไพโรธเข้ากดดันที่บ้าน
บ้านเลขที่สองเก้าหนึ่งทับสามหมู่หกตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัย
สักประมาณสิบเอ็ดโมงนายไพโรธพร้อมกับญาติเดินทางเข้ามอบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
นายไพโรธสารภาพก็ยิงภรรยาจริงเพราะหึงไง
พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พกอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
จากนั้นก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ชี้จุดที่ลงมือยิงภรรยาจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็มีคนไปรอดูเยอะทีเดียวสุดท้ายภรรยาก็ตาย ลูกก็กำพร้าแม่
ตนเองก็ต้องติดคุกคนที่ลำบากที่สุดก็คือลูกของตนเองนะครับ
อันนี้ก็เกิดขึ้นจากความรักอีกแล้วนะฮะ